ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นความโชคร้ายจริงนะครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งนะฮะที่เขาทำงานไปส่งน้ำดื่ม
อยู่แถวนครปฐม อืมกำลังขนน้ำดื่มอะไรกันอยู่เนี่ย
อยู่ดีมีรถบรรทุกขับมาแล้วล้อรถบรรทุกมันหลุด
มันพุ่งกระเด็นกระดอนเข้ามาเนี่ยฮะ
กล้องจากภาพวงจรปิดแถวนั้นจับเหตุการณ์ไว้ได้หมด
เดี๋ยวท่านดูตรงนี้นะฮะ ที่ลูกศรเหลืองๆชี้อยู่เนี่ย
ชายหนุ่มผู้โชคร้ายคนนี้ เห็นไหม โอ้ย โดนหัวด้วยอะ
มันกระเด็นจากถนนผ่านจุดนั้นจุดนี้แล้วก็ปึ้งเข้ามาตรงนี้พอดี
ค่ะ เข้าศีรษะพอดีนะ คืออาการเนี่ยเจ็บสาหัส
แต่ว่าตอนนี้พ้นขีดอันตรายสามารถพูดคุยได้แล้วนะฮะ
ท่านรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงเขา
แล้วก็จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นยังไงรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
เพราะจากที่เห็นในภาพเนี่ยคือแบบสลบเหมือดไปเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ตรงบริเวณปากทางเข้าวัดลาดประเขา
ถนนกมลโกวิท ตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ
เป็นจุดที่ล้อรถกระเด็นลอยมานะครับ
ลอยมาจากถนนเพชรเกษมนครปฐมรัชบุรี
ห่างไปสักประมาณสิบเมตรจากถนนนะครับ
ตำรวจสพมนครปฐมไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบล้อรถบรรทุกสิบล้อขนาดใหญ่
ตกอยู่หนึ่งล้อ ผู้ที่บาดเจ็บสาหัสในตอนนั้นคือนายกิติเทพอายุยี่สิบหกปี
คือมีเลือดออกที่ดวงตาที่ศีรษะซี่โครงนี่หักศีรษะนี่บวมปูด
นอนแน่นิ่งในสภาพตาค้าง เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิต้องมาช่วยเหลือ
ปฐมพยาบาลในเบื้องต้นนะครับ คือตอนแรกเนี่ยนิ่งไปเลย
ต้องพาไปส่งโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ชาวบ้านก็มาดูที่เกิดเหตุกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
ห่างจากตรงจุดที่เกิดเหตุไปสักยี่สิบเมตร
รถบรรทุกพ่วงจอดอยู่ริมถนนเพชรเกษมขาไปรัชบุรี
ล้อหลังด้านขวาของตัวรถหลุดออกไป
เหลืออยู่ล้อเดียวนะฮะ ด้านขวานะฮะตรงที่หลุดนะครับ
คนขับรถชื่อว่านายอนุชิตรุตวันอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
ก็ยืนงงอยู่ในที่เกิดเหตุ
โดยเขาบอกว่าตอนนั้นกำลังขับรถจะมุ่งหน้าไปรัชบุรี
มาถึงจุดเกิดเหตุจู่ล้อหลังด้านขวามันหลุดไปล้อหนึ่ง
ไปกระแทกกับขอบถนนริมทางลอยผ่านร้านค้าข้างทาง
แล้วกระเด็นไปโดนศีรษะคน
พอเขาเห็นเขาก็จอดรถจะลงไปดู
ปรากฏว่ากู้ภัยนำตัวผู้เจ็บไปโรงพยาบาลแล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าล้อมันหลุดออกมาได้ยังไงนะ

แจ้งข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
อาการล่าสุดของนายกิติเทพผู้บาดเจ็บตอนนี้
ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์นะครับ
ยังต้องรอดูอาการอยู่แต่ว่าก็ออกจากห้องไอซียูได้แล้ว
นี่ฮะวันนี้เขาก็พอพูดคุยได้นะครับ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าตอนนี้ยังปวดหลังอยู่
เนื่องจากกระดูกซี่โครงยุบใบหน้าถูกกระแทกอย่างแรง
จากราวเหล็กของรถกระบะช่วงที่เขาล้มลงไปด้วย
แล้วก็ล้อมันเข้าทางด้านหลังด้วยมีบาดแผลเย็บที่ดวงตาด้วย
ใต้ตาก็แตกดั้งก็หักม่านตานี่ถลอกนะฮะ
ตอนนี้ยังปวดศีรษะยังมึนอยู่
โดยนายกิติเทพบอกว่าขณะเกิดเหตุ
กำลังยกน้ำส่งให้กับร้านขายของของร้านของลูกค้านะ
จำได้แค่ว่ากำลังยกน้ำลงจากรถ แล้วก็วูบหมดสติไปเลยไม่รู้เรื่องเลย

เนี่ยนะฮะวูบไปเลยไม่รู้เรื่องเลย
จนมีคนมาเรียกเขาก็ฟื้นขึ้นมาแต่ว่ามันงง
นายกิติเทพบอกว่ายังถามเลยนะถามคนที่เขามาเรียกอะ
ถามว่าผมมานอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
คือมันงง ใช่ มึนงงไปเลย ผู้สื่อข่าวถามว่าโอ้โหแต่ว่ารอดมาได้เนี่ย น็อกไปเลยอะเนอะ
ห้อยพระอะไรมีของดีเครื่องรางของขลังอะไรติดตัวหรือเปล่า
อันนี้คุณภาคภูมิต้องทำตามนะ
นายกิติเทพบอกว่าเขาไม่ได้ใส่อะไรเลยฮะ
ไม่ได้มีพระไม่ได้มีเครื่องรางของขลังอะไรเลย
แต่เขาศักดิ์รูปเรือแล่นบนทะเลไว้ที่แผ่นหลัง
ซึ่งเรือแล่นบนทะเลเนี่ยมันเป็นความหมายชื่อของภรรยาของเขา
ภรรยาเขาชื่อโบ๊ท อ๋อภาษาอังกฤษเรือโบ๊ทอย่างนี้
แปลว่าเรือก็เลยสักรูปเรือไว้บนแผ่นหลังนะฮะ
แบบเต็มแผ่นเลยคาดว่าปฏิหารเนี่ยคงเป็นเพราะภรรยาคุ้มครอง

เอาฟังเสียงเขาหน่อยครับ ก่อนล้อมันจะวิ่งมาชนเนี่ยเรากำลังทำอะไรอยู่ ยกน้ำจะลงร้าน แล้วพอสักพักก็
วูบไปเลยไม่รู้เรื่อง หันหลังให้ครับ ก็คือลงไปนอนแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว อ๋อเราหันหลังให้ แล้วตอนนั้นรู้สึกเจ็บหรือว่าอะไร แม่มาปลุกได้แป๊บหนึ่งผมก็ลุกแล้วรู้สึกว่าผมจะถามแม่ว่าโดนอะไรถึงมานอนอยู่ตรงนี้เขาบอกโดนล้อรถ เลือดก็เต็มไปหมดเลยทีนั้น
นี่ภรรยาคุ้มครองเห็นไหม
ใช่รักเมียนอกจากเจริญแล้วยังแคล้วคลาดปลอดภัยด้วย

ผมต้องไปสักรูปป๊อปคอนบนแผ่นหลัง

ชื่อป๊อป เอาป๊อปคอร์นสักถุงหนึ่ง อะดีจะได้แคล้วคลาด ดีค่ะสักไว้ที่หน้าผาก ดูขลังดีไหม โอ้หน้าผากเลยเหรอ นี่เขาสักแผ่นหลังเองนี่ให้หน้าผากเลยเหรอ ทาง
ด้านของ ยุติธรรมจังหวัดนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมอาการนะฮะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะประสานช่วยเหลือด้านประกันภัยแล้วก็สิทธิ์ของผู้เสียหายให้เพราะถือว่าก็เป็นไปตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญานะครับ
ส่วนเรื่องคดีความก็ตำรวจดำเนินการไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวก็จะดำเนินคดีกันต่อไปนะฮะ
โชคร้ายแต่ก็ยังโชคดีที่ไม่เป็นอะไรหนักหนาสาหัสมากกว่านี้ ใช่ค่ะมี